ไปดูเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
สมุทรสาครมีหนุ่มวัยเบนเจอร์เพศขับรถกระบะไปส่งของให้กับลูกค้า
ก่อนจะถึงจุดกลับรถใต้สะพานไปเหยียบคราบน้ำมันที่หกอยู่บนถนน
ทำให้รถเสียหลักเหินขึ้นไปอยู่บนสะพานนะครับ
จากถนนด้านล่างพุ่งขึ้นไปชนติดอยู่กับราวสะพานความสูงประมาณสองเมตร
คนขับบาดเจ็บขาหักแล้วก็แน่นหน้าอกติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ตำรวจสพบังโทรัฐเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุบริเวณสะพานข้ามคลองหลวงถนนพระรามสอง
ในพื้นที่ตำบลบ้านบ่ออำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร ที่เกิดเหตุพบรถกระบะโตโยต้ารีโวสีน้ำตาล
พุ่งชนเสียบติดกับราวสะพานข้ามคลองซึ่งสูงจากพื้นถนนที่จะกลับรถใต้สะพานประมาณสองเมตร
ด้านหน้ารถพังยับเยินหลังคาหลุดออกมาจากตัวรถ
ส่วนนายดนัยเดชไอสานนท์อายุ ยี่สิบห้า ปี

และมีอาการแน่นหน้าอกถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
สอบสวนทราบว่าผู้บาดเจ็บมีอาชีพรับส่งของ
ก่อนเกิดเหตุกำลังจะกลับรถใต้สะพานข้ามคลองตรงจุดเกิดเหตุ
ไปทำงานที่แสมดำแต่ปรากฏว่าเหยียบน้ำมันที่หกบนพื้นถนนทำให้รถเสียการทรงตัวผู้บาดเจ็บตกใจจึงเผลอเหยียบคันเร่ง รถจึงพุ่งตกลงข้างทางแล้วเหินขึ้นไปชนกับราวสะพานอย่างจัง กล้องหน้ารถคันหนึ่งบันทึกภาพขณะขับไปตามถนนอยู่เลนขวา
โดยมีรถตู้สีบรอนเงินขับอยู่เลนซ้าย
จู่รถตู้ก็ตัดหน้ากระชั้นชิดและพุ่งข้ามเกาะกลางไปอีกฝั่งถนน
ประสานงากับรถกระบาดที่ขับสวนมาอย่างจัง
ปฏิเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นบนถนนสายสระบุรีลมศักดิ์
ในพื้นที่ตำบลเสดียงอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์

ชนประสานงากับรถกระบะนิสันนาวาร่า
สภาพหน้ารถทั้งสองคันพังยับเยิน
ภายในรถตู้พบศพนางสายนภาภูอินอ้อยอายุ ห้าสิบหก ปี
นายกเทศมนตรีตานเดียวอำเภอหล่มศักดิ์เสียชีวิตขาดที่
มีผู้บาดเจ็บสองคนส่วนในรถกระบะมีผู้บาดเจ็บห้าคน
ในจำนวนนี้มีเด็กอายุวัยสองขวบและสุนัขอีกหนึ่งตัวได้รับบาดเจ็บด้วย
ก่อนเกิดเหตุนางสายนภานายกเทศมนตรีตานเดียว
นั่งรถตู้ออกมาจากอำเภอลมศักดิ์เพื่อเข้าไปทำธุระในตัวเมืองเพชรบูรณ์
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุคาดว่าคนขับน่าจะมีอาการหลับใน
เพราะเพิ่งดื่มฉลองปีใหม่ตลอดทั้งคืนจึงเสียหลักข้ามเลน
ชนประสานงากับรถกระบาดที่ขับสวนมาอย่างจัง
ที่จังหวัดสุโขทัยเกิดอุบัติเหตุรถกระบะสี่ประตูเสียหลักหลุดโค้ง
พุ่งชนร้านค้าบริเวณทางโค้งอันตรายถนนสายทับพึ่งวังทองแดง
ในพื้นที่บ้านตะเว็ดตำบลวังใหญ่อำเภอศรีสำโรง
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้ร้านค้าพังยับเยินพบศพนางสาวสมจิตทันใจชน
อายุหกสิบเอ็ดปีชาวบ้านนอนเสียชีวิตอยู่ท้ายรถกระบะ
และยังมีชาวบ้านได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งคน
ส่วนคนขับรถกระบะคือพระวิชาญปะสาโทอายุ สามสิบเอ็ด ปี
พระลูกวัดแห่งหนึ่งในตำบลทัพพึ่งยอมรับว่า
กำลังขับรถพาพระอีกแปดรูปจากวัดเกาะวงเกียรติ
ไปรับกิจนิมนต์ญาติโยมที่บ้านตะเวทใน
พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้งสองโค้งติดต่อกัน
ทำให้รถเสียหลักหลุดโค้งพุ่งชนร้านค้าข้างทาง
ชนนางสมจิตที่ยืนอยู่หน้าร้านเสียชีวิต
ที่จังหวัดระยองเกิดดูปฏิเหตุบนถนนสายแกลงกรำ
ช่วงหลักกิโลเมตรที่ หก ตำบลชากโดนอำเภอแกลง
ดาบตำรวจบัญชารัตนพงศ์ผู้บังคับหมู่งานจราจรสพบางกล่ำ
ขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าคลิกสีขาวตราโล่

ส่วนดาบตำรวจบัญชามีบาดแผลที่หัวเข่าทั้งสองข้าง
และข้อมือขวากู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาล
ขณะขี่รถออกตรวจพื้นที่มาตามถนนสายแกลงกลำ
ก็เจอสุนัขวิ่งออกมาจากพุ่มไม้ข้างทาง
เพื่อจะข้ามไปอีกฝั่งถนนอย่างกระชันชิด

จนรถล้มและถลายไปไกลกว่า ยี่สิบ เมตร
เพราะดีที่ไม่ถึงแก่ชีวิต